มีคลิปหนึ่งออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย
ถ่ายให้เห็นถึงวิธีการกรีดกระเป๋าหมดเลย
โดยระบุว่าเป็นรถเมษายหนึ่งสี่ศูนย์
ซึ่งเคราะห์ดีเขาบอกว่าคนที่เห็นพฤติกรรมทั้งหมดคือกระเป๋ารถเมย์นั่นแหละ

ใช่ดูกันหน่อยฮะ
อะไรอะ ใจเย็นครับใจเย็น ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนั่นไม่ต้องใจร้อน ทำไมอะพี่ ถ้าพี่ไม่ได้เอาไม่ไม่ได้เป็นคนกรีดพี่จะกระต่ายกรีดตูดทำไม ผมรู้นี่ครับปวดท้องนะครับ เอามาแล้วมาแล้ว
ก่อน เพราะของเขาหายเขาโดนกรีดอะ เขาโดนกรีดอะ มาแล้วมาแล้ว อ่า ไม่เขาหายเลยครับ เก็บ
ไม่เดี๋ยวพี่ไปด้วยปะพี่ไปด้วย ผมถามหน่อย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะถ้า
นี่เป็นช่วงจังหวะที่มีการล้อมจับผู้ที่

บอกรอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุก็บอกว่าปวดท้อง

แต่คนขับรถแท็กซี่เขาก็ปิดประตูคนขับรถเมย์เขาก็ปิดประตู

เรื่องนี้ก็ต้องชมเชยไหวพลิบของกระเป๋ารถเมย
สังเกตเห็นชายตัวสูงใส่เสื้อยืดสีน้ำเงิน
พยายามตะโกนให้เปิดประตูรถเมย์

กระเป๋าบอกว่าเป็นคนกรีดกระเป๋าผู้โดยสารหญิง

ให้เอาผิดกับคนร้ายเป็นอาสาจราจรหญิง
กระเป๋ารถเมย์ตามขึ้นมาให้ช่วยในรถนี่เลย
ต้องเรียกคนมาช่วยเรียกกำลังเสริม
อืมนะครับและอาสาจราจรหญิงก็บอกว่า

นั่นน่ะสิบอกว่าปวดท้องด้วยนะ

ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะ
เกิดขึ้นช่วงระหว่างรถเมย์วิ่งถึงป้ายประตูน้ำ

ผู้ชายคนนี้พยายามวิ่งหนี
แต่ตำรวจจับกลุ่มไว้ได้ค่ะ

แต่ผลการสอบสวนปรากฏว่า
ไม่พบมีดที่ใช้กรีดกระเป๋าหลักฐานสำคัญเลยนะ
มีดที่ใช้กรีดกระเป๋าไม่พบ
และกระเป๋าเงินของผู้โดยสารหญิง

หรือเป็นผู้ต้องสงสัยเฉย
เอาเป็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์นะคะ

คนร้ายน่าจะทำกันเป็นทีม
เราเคยดูในหนังไง ส่งต่อแล้วไงส่งกระเป๋าไปต่อแล้ว
เป็นการส่งต่อของกลางให้กับเพื่อนร่วมแก๊งที่อยู่ในรถเมย์
แล้วเพื่อนคนนั้นลงจากรถเมย์
โดยที่คนอื่นไม่ทันสังเกตก็ทำให้ตำรวจขาดหลักฐานค่ะ
รถเมย์มีกล้องวงจรปิดไหมนะ